ดูนี่ที่กาลสิน หนุ่มคนหนึ่งกลับบ้านช่วงสงคราน นะ
กลับไปกรสินปกติทำงานกรุงเทพ
เขาก็ชวนเพื่อนมาตั้งวงดื่มเหล้ากันแล้วก็ไปเอาหมามา
เพื่อเชื่อดหมาทำกับแกล้ม อันนี้ว่าโหดแล้วนะ
จังหวะเชื่อดหมาเนี่ยเลือดมันกระเด็นไปโดนหน้าเพื่อน
จากเชือดหมาไปเชือดเพื่อนเลยเหรอ โอ้ยตายแล้ว ใช่ฮะ
อีกคนนึงโดนไปด้วยบาดเจ็บนะฮะ
ท้องที่ของสภ.เขาวงนะฮะ หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตในพื้นที่บ้านดงหมูหมู่สิบเอ็ดตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ฮะผู้ที่เสียชีวิต
มาตรวจสอบเนี่ยตรงบ้านหลังนี้นะฮะ สภาพคือถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะแล้วก็ตามร่างกายหลายจุดนะครับ มีเลือดไหลนองเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ชื่อนายธวัชชัย อารีบุตรอายุสามสิบห้าปี แล้วตรงศพของนายธวัชชัยมีซากสุนัขอยู่ตัวหนึ่งด้วยอยู่ในกระมังสีดำ ใกล้ๆกับศพของนายธวัชชัยนั่นแหละ
มีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับในที่เกิดเหตุ ชื่อเอนะอายุสามสิบสามปี เป็นญาติญาติกันนี่แหละถูกมีดฟันบาดเจ็บนะฮะค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ย เอบอกว่าคนก่อเหตุชื่อสุพรนามสกุลสินชัยอายุสามสิบสี่ปีเป็นญาติกันเหมือนกันนะ
หลังจากก่อเหตุ ทั้งฟันทั้งแทงธวัชชัยแล้วเนี่ยจน เสียชีวิตแล้วก็ฟันเอจนบาดเจ็บแล้วเนี่ยสุพรก็หนีไป ค่ะ
คือหนีไปเนี่ยหนีไปบ้านตัวเองก่อนนะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะหนีต่อ ค่ะ
แต่ตำรวจตามไปจับตัวเอาไว้ได้ทัน จากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นายสุพรเนี่ยฮะผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า ผู้ตายเนี่ยเขามีอาชีพทำงานก่อสร้างในกรุงเทพ
ก็กลับมาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มาฉลองสงครานนี่แหละนะครับ
แล้วก็นัดญาติสองคนคือตัวของนายสุพรผู้ต้องหากับนายเอคนเจ็บ
มาตั้งวงดื่มเหล้าขาวกันฉลองสงคราน เย็นเมื่อวานนี้นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวของผู้ตายคือนายธวัชชัยเขาก็ตอนที่นัดจะมาดื่มเหล้ากันเนี่ยนะ
เขาก็ไปเอาหมาที่บ้านเขามาตัวหนึ่งนะฮะ แล้ว นัดเจอ หมาที่เขา ที่ บ้านเขาเลยเหรอ?
หมาบ้านของคนตายนายธวัชชัยเองเลย นัดเจอกันที่บ้านนายเอ
ก็จะเอาหมาเนี่ยมาทำกับแกล้มสามคนนี้เนี่ยเขาก็ช่วยกันลงมือเชื่อดหมา
จังหวะนั้นที่นายธวัชชัยเป็นคนเชื่อดสุนัขตัวเองเนี่ย เลือดมันกระเด็นฮะ
เลือดกระเด็นไปโดนหน้านายสุพร เปื้อนเต็มหน้าไปหมด ค่ะ
นายสุพรก็เลยโมโหถามว่าอ้าวโมโหถึงขั้นต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ คือบังเอิญคู่นี้เนี่ยเขามีกรณีเก่ากันอยู่
เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน มันก็เลยของขึ้นเลยทีนี้
แต่มานั่งกินเหล้าด้วยกันใช่อ่าเออเอา
นายสุพรก็เลยคว้ามีดจากมือของนายธวัชชัยที่เชื่อดหมา
เอามาแทงนายธวัชชัยเอามาฟันที่ศีรษะนายธวัชชัย
จนนายธวัชชัยเสียชีวิตจังหวะนั้นในเอที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ย
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยนะฮะเขาก็พยายามเข้ามาขวางก็เลยถูกฟันเข้าไปด้วย
โดนเข้าไปที่ไหล่ซ้ายได้รับบาดเจ็บก่อนที่นายสุพรจะวิ่งหนีไปค่ะ
เพื่อจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านแล้วจะหลบหนีแต่ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ทัน
นี่ฮะขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างกลับไปที่บ้านตัวเอง แล้วก็จับได้นะฮะ
วันนี้ญาติของนายธวัชชัยนะครับ ไปติดต่อขอรับศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนี่แหละบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
กะว่าจะมาฉลองสงครานกันต้องมาจัดงานศพกันนะครับ
แม่ของนายธวัชชัยบอกว่าลูกชายแล้วก็เมียกลับมาบ้านเมื่อวันเสาร์
ตัวแม่เนี่ยยังอยู่กรุงเทพแล้วก็เพิ่งเดินทางตามมาเนี่ยเมื่อวานนี้นี่เอง
มาถึงก็เห็นลูกชายกำลังเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอาหารอยู่นะ
ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันมาก แม่ก็ขอเข้าไปนอนพัก
มารู้อีกทีก็คือคนมาบอกบอกลูกถูกแทงเสียชีวิต
แม่บอกเสียใจจนพูดไม่ออกเนื่องจากคนก่อเหตุคือนายสุพร
จริงก็คือเครือญาติกันเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
ส่วนแม่ยายของนายธวัชชัยนะครับบอกว่าปกติลูกเขยเป็น คนนิสัยดี ชีวิตกับผู้ก่อเห
ร่าเริงรักเพื่อนฝูง ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
กับการสพเขาวงเจ้าของคดีนะฮะ ครับเมื่อวัน ที่สิบเอ็ดนะครับ

ตำรวจก็พาไปทำแผนนี่ฮะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตั้งแต่จุดเกิดเหตุช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้
ที่บอกว่าเอาสุนัขมามาช่วยกันเชื่อดเนี่ย
หลังจากนั้นก็ใช้มีดฟันเขาแทงเขาแล้วก็หลบหนีไป
โดยพาไปชี้จุดที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างหลบหนีด้วยนะฮะ
นายสุพรก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
โอ้โหดูสิแทนที่จะฉลองสงครานกัน